บางทีเนี่ยเราเห็นมันวางอยู่เป็นสิ่งแปลกปลอม

เจ้าของร้านโชว์หวยก็ไปเจอกระเป๋าปริศนาวางอยู่

เจออะไรคุณผู้ชมไปดูค่ะ
เจออะไรที่ทำให้ต้องตกตะลึงแล้วก็ต้องเรียกตำรวจมาดูเลยนี่แหละค่ะคุณผู้ชม

มีเงินอยู่นั่นก็ใช่แล้วก็มีโฟมล้างหน้านะคะ
ระบุชื่อนายกิติศักดิ์สมวงอายุยี่สิบเอ็ดปี

ซึ่งจุดที่เจอเนี่ยก็อยู่ที่ร้านออยออมถนนโพศีตะบนหมากแข้ง
เขตเทศบาลนครอุดรธานี

คุณสุพัฒน์บอกว่าเจอกระเป๋าใบนี้วางอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนหน้าร้านตรงนี้แหละ

ไปดูกล้องวงจรปิดแล้วกันจะได้รู้ว่าใครเป็นคนเอามาวางไว้
ปรากฏว่าก็เห็นผู้ชายวัยรุ่นคนที่อยู่ในภาพวงจรปิดนี่แหละ
เดินเข้ามาที่หน้าร้านประมาณช่วงตีหนึ่งครึ่งของวันที่หกสิงหาคมคุณผู้ชม
กลางดึกแล้วก็เดินป้วนเปี้ยนอยู่ตรงโต๊ะม้าหินอ่อน
แล้วเขาก็วางกระเป๋าใบนี่แหละเป็นกระเป๋าสะพายสีดำ
จากนั้นเดินหนีไปเลยค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันก็มาวางทิ้งไว้แล้วก็หายไปแบบนี้
พี่เจ้าของร้านโชว์หวยเห็นท่าไม่ดีกลัวว่าในกระเป๋าจะมีของผิดกฎหมาย
นี่ดีมากนะที่เขารู้จักเอกใจนะก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจัดการ
เจ้าหน้าที่มาถึงเท่านั้นแหละค่ะเปิดดูหรือค้นทรัพย์สมบัติที่อยู่ในกระเป๋า
ออกมากางออกมากางออกมากางไม่เท่าไหร่ล่ะค่ะเจอสิ่งที่เห็น
แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือ คือกัญชาแห้งบรรจุซองพลาสติกหนึ่งซอง
แล้วยังมีอุปกรณ์การเสพกัญชาครบเลยค่ะ
นี่ไงล่ะสิ่งที่พี่เขาสังหรณ์ใจก็เป็นไปอย่างที่คิดจริง
งานนี้เจ้าหน้าที่ก็คงจะต้องติดตามตัวเจ้าของกระเป๋ามาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
แล้วก็ฝากย้ำไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนล่ะค่ะ
ถ้าหากว่าใครไปเจอกระเป๋าแปลกที่ไม่ใช่ของเรา
ของใครวางสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้อย่าเปิดนะ
บางทีเนี่ยไปเจอของผิดกฎหมายมาอ้าวกลายเป็นเราผิดไปซะอย่างนั้นนะ
หรือการรับฝากกระโปรงกระเป๋าของใครก็ตามเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นก็ระแวดระวังให้ดีเจออะไรดูไม่ชอบมาพากล

ถูกต้องค่ะเป็นหูเป็นตาช่วยเหลือกันนะ
เรื่องของสิ่งผิดกฎหมายไม่ดีอย่าทำคุณผู้ชม